มาถึง เรื่องราวของนี่ ครับเจ้า ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด อีก หนึ่งเรื่องค่ะพี่เออ
ล่าสุดแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามีผลกระทบต่อ
นี่คือระยองปลาจีนบุรีอันนี้คือแหล่งเลย
และตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือมะยงชิดเนี่ยราคาก็ค่อนข้างเนี่ยต่ำด้วย
ค่ะเพราะเดิมทีถ้าเกิดในกรุงเทพดูประมาณกิโลละหนึ่งร้อยบาท
อ่าถูกต้องซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยกิโลละสองร้อย ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ปีนี้มาเนี่ยค่อนข้างถูก
แต่ที่สำคัญคือพ่อค้าเนี่ยแล้วก็แม่ค้าเขาก็เศร้าใจ
แล้วก็เสียรายได้ไปเยอะมากใช่ฮะ
เพราะว่าล็อตแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะขายดี นะครับ ค่ะ
ล่าสุดพ่อเมืองปราจินบุรีก็กินผลไม้อวดสื่อเลยนะครับ
บุกไปทำเนียบวอนแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงภาวะนะครับสารกำลังรังสี
จำกัดที่ศรีมหาโพนะครับจังหวัดปราจีนบุรี
จำกัดนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับ
ปนอยู่ในฝุ่นแดงที่ได้จากการหลอมเหล็กบรรจุถุง
แล้วก็วางอยู่ในพื้นที่ปิดที่โรงหลอมที่เป็นข่าวนั้นนะครับ
ล่าสุดนายวิโรธน้อยสำเนียงครับยื่นหนังสือต่อ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อขอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการระดับชาติ
ขึ้นมาดูแลแก้ไขปัญหานี้นะครับ
หลังตรวจพบว่า วัสดุดังกล่าวเนี่ยได้หายถูก
ที่หายไปเนี่ยถูกนำมาหลอมในพื้นที่นะครับ
เกรงว่าอาจจะส่งผลต่อชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมในระยะยาว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเปรียบเสมือนไฟไหม้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เพราะว่าผลกระทบครั้งนี้เนี่ยเกิดเป็นวงกว้างมหาศาล
ฉะนั้นเนี่ยภาคประชาสังคมขอเรียกร้องให้นายกเนี่ยตั้งคณะกรรมการระดับชาติ
เพื่อเข้ามาแก้ปัญหานี้ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ส่วนที่ห้องประชุมนะฮะอบตหาดนางแก้วนายรณรงค์นครจินดา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจินบุรีได้นำเจ้าหน้าที่
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับไปแนะนำเครื่องมือวัดค่ารังสี
โดยใช้ตัวอย่างดินน้ำอากาศและผลไม้จากสวนในพื้นที่ใกล้โรงงานหลอมนะครับ
ซึ่งผลจากกลุ่มตัวอย่างเนี่ยไม่พบการปนเปื้อนของกัมมัน อ่า กัมมันตรังสีซีเซียม หนึ่ง
จากนั้นท่านก็ได้ชิมผลไม้ที่นำมาจากสวนในพื้นที่

รวมถึงนำเครื่องมือไปสแกนหารังสีในสวนผลไม้ด้วย
เพื่อความมั่นใจให้กับชาวบ้านว่ามีความปลอดภัยจากการ
ฟุ้งกระจายของกำมันตรังสีนั่นเองนี่ครับ
เหมือนเป็นการการันตียืนยันว่าปลอดภัย
คนเป็นห่วงกลัวว่าแบบมันกระจายลงพื้นดินลง
เพราะมันปนเปื้อนในอาหารได้ปกติจริงก่อนหน้านี้เวลาเราเจอค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปเจอในอาหารพวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้
พอมาเป็นข่าวแบบนี้คนก็เลยยิ่งกลัวกันใหญ่
แต่ว่าจากวันนั้นที่คุยกับพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มได้คุยกับทางสำนักศูนย์ปรมนู
ที่ไปออกผลกระแสค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่า
สรุปก็คือว่ามันอยู่ที่ปลาจีนใช่ไหม
ไอ้ฝุ่นแดงเนี่ยไม่ได้ไปที่ระยองแล้วเขาก็เก็บเอาไว้ในบิ๊กแบ็ค
เก็บเอาไว้แล้วคือมีการตรวจโดยรอบรัศมีโรงงาน
โดยรอบรัศมีโรงงานว่าเออมันอยู่ในอยู่ในพื้นที่ปิด
เพราะว่าเขาตรวจโดยรอบประมาณสักห้ากิโลเมตรรอบโรงงาน
ก็คือไม่มีแล้วหมายถึงว่าในรัศมีห้ากิโลเมตรเนี่ยอา
แต่ก็เห็นมีหน่วยงานอย่างจุฬาลงกรก็เห็นว่าจะไปช่วย
ในการสร้างความมั่นใจไปสามารถให้ไปตรวจในพื้นที่ได้ป่

ถ้าเกิดในประชาชนหรือพนักงานโรงงานไม่มั่นใจ
ก็สามารถขอความช่วยเหลือตรวจไปได้
เพราะว่าคนก็ไม่แน่ใจเพราะด้วยความที่เราไม่รู้จักมันด้วย
แบบบางคนไม่รู้จักเลยอะ

ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่ หลายๆคนนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาบอกว่า อืม
ไอสารเนี้ยไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี้ยที่มันเป็นข่าวที่อะไรเนี่ย

คือคนอะไปนึกภาพใหญ่ภาพเหมือนตอนที่ ค่ะ
ฮิโรชิมานางาซากิเจอระเบิดปรมนู
แล้วก็คนกลายเป็นแบบ เตาหลอม
กลายเป็นว่าคนแบบพันธุกรรมเปลี่ยนไปผมขาว

ซึ่งอันนั้นก็ต้องบอกตรงว่าอันนั้นมันคือรังสีแบบ
กัมมันตรังสีแบบ เต็ม ที่เพราะมันคืออัดมากับระเบิดถูก ต้อง

ในการที่เอามาทำเหมือนกับว่าใช้งานในส่วนอื่น
การตรวจจับฝุ่นตรวจจับฝุ่นพิษอะไรแบบนี้นะคะ
มันก็เลยจะมาในปริมาณที่
ไม่ได้มากเหมือนภาพในหนังที่เราเห็น
เพราะฉะนั้นก็นะครับท่านผู้ว่าก็มั่นใจนะฮะ
แอคชั่นมั่นใจว่าสามารถทานผลไม้ได้อย่างปลอดภัย